คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยผู้ชายคนหนึ่งเมา เมาแล้วไปแทงน้า
ญาติญาติเขายังแปลกใจกันอยู่ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเจ้าที่เจ้าทางเข้าสิงหรือเปล่านี่ แต่มันจะใช่เหรอ โอ้โหแล้วแทงเข้าไปโอ้โหนี่ฮะ คุณลุงคนเจ็บนะครับชื่อลุงสุธีแกอายุหกสิบแปดปีแล้ว มีศักดิ์เป็นน้าของคนก่อเห อืม
นะ ถูกแทงเขาเนี่ยเอวขวาเสียเลือดมาก

ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะมีอีกคนนึงด้วยนะครับที่เจ็บนะครับ
ชื่อราเชนอายุยี่สิบสี่เป็นลูกชายของลุงสุธี
ถูกแทงเข้าแขนซ้ายเย็บไปสามเข็ม
แตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่ตำบลสำเภาล่มที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
คนก่อเหตุชื่อนายดำรงนะครับอายุห้าสิบปี
เป็นหลานชายแท้ของลุงสุธีนะมีศักดิ์เป็นน้าหลานกันนะ
โอ้โหตอนที่คุมตัวได้เนี่ยเมาไม่รู้เรื่องเลยฮะท่านผู้ชมครับ
ถือมีดอยู่ในมือด้วยญาติญาติกับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันจับตัวไว้
ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุ
นี่ฮะนี่เป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
มีดปลายแหลมด้ามสีเหลืองนะครับเป็นมีดปอกผลไม้
นี่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะมีอยู่เล่มหนึ่ง
วันนี้เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะจะไปดูหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีหลานชายแท้เนี่ย ไปแทงน้าทำไม

ภรรยานะครับภรรยาของคนเจ็บภรรยาของลุงสุธีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ช่วงกลางวันเนี่ยนายดำรงที่เป็นหลานชาย
ยังไปทำงานกับสามีอยู่เลย ก็เห็นปกติกันดีอยู่
จนตอนค่ำดึกเมื่อวานนี้นายดำรงเนี่ยไปดื่มเหล้ามา
เมามาเลยล่ะมาถึงบ้านเนี่ยเมาอารวาส
นายสุธีก็ไปห้ามนะเพราะทั้งบ้านเนี่ย
เป็นคนเดียวที่นายดำรงเขาเชื่อฟัง
เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กรักเหมือนลูก
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนี้
ไปห้ามเนี่ยโอ้โหมันคนละเรื่องเลยฮะ
จากที่เคยเชื่อฟังอยู่ดีดำรงกระโดดถีบลุงสุธี
คือกระโดดถีบแบบ ตัดสินใจเนี่ย
เดินกลับมาที่บ้านนะฮะแล้วปล่อยให้แบบคนอื่นเนี่ย

โดนถีบไปทีนึงสุดท้ายเนี่ยตามมาเนี่ย
นายดำรงตามมาแล้วแทงนะฮะ มีลูกชายพยายามเข้าไปห้ามเนี่ย
โดนแทงเข้าไปแขนซ้ายเย็บอีกสามเข็มเนี่ยนะครับ

เขาเมาไงเขาเมาเขาถามว่าจูอยู่เปล่า
บอกอยู่นอนอยู่บนเตียงจุน่าออกไปออกไปข้างนอก
ก็ดึงฉันออกไปพอดึงออกไปมันก็เข้าไปแทงในห้องฉัน
ก็หันไม่เห็นเห็นก็ไปเรียกลูกมา
ลูกนอนอยู่บ้านนู้นแล้วข้างล่างคนก็ขึ้นไป
มันยังจะแทงอีกแต่ลูกช่วยกันจับไว้ไง
ลูกชายของลุงสุธีบอกว่านายดำรงคนเมาเนี่ย
เวลาเมาเนี่ยโอ้โหอารวาสชอบทำร้ายคนในครอบครัวนะครับ
ครั้งนี้รุนแรงที่สุดนะฮะตอนเกิดเหตุแม่วิ่งไปตามบอกมาช่วยพ่อหน่อย
มาถึงก็เห็นนายดำรงเนี่ยแทงพ่อก็พยายามไปแย่งมีด
นะเพราะว่าพ่อเนี่ยเจ็บเยอะมากตอนนั้น
แต่ขนาดพ่อเจ็บพ่อยังบอกบอกไม่ให้เอาเรื่องนายดำรง
เพราะเป็นหลานชายที่แกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
แกบอกแกให้อภัยนี่เขาบอกเขาโชคดีนะเขายังมาห้ามทันนะ
นี่ถ้ามาห้ามไม่ทันเนี่ยสงสัยพ่ออาจจะตายไปแล้วก็ได้
ตอนที่เข้าไปคุยเขาในห้องฉุกเฉินมีผมเข้าไปคนเดียวเนี่ย
บอกเขาเลี้ยงเขามาเขารักของเขา บอกอย่าเอาเรื่อง
นี่ผมก็ทำอะไรก็ไม่ถูกเขาร้องด้วยอะไรอย่างนี้
เขาห่วงอยู่ เขายังห่วงหลานเขานะไม่ใช่ว่าไม่ห่วง
แต่หลานน่ะคิดไหม ใช่ ผมก็อยากจะรู้ว่าเขาคิดไหมได้ไหมแต่อยากให้เขาได้ยินคำเนี้ยว่าเขา
คนเป็นลูกยัง ใช่ ว่าพ่อผมพูดอย่างเงี้ยเขาจะคิดได้ไหมว่าเขาพ่อผมห่วงเขาขนาดไหนอะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าฟังจากญาติญาติเนี่ย
ก็คือชอบดื่มเหล้าดื่มเหล้าแล้วชอบเมาอารวาส
แต่เมื่อคืนเนี่ยหนักสุดถึงขั้นแทงน้าชายตัวเอง

คุณปียชาติได้คุยกับแม่ของคนก่อเหตุ
แม่ของนายดำรงซึ่งก็เป็นพี่สาวของคนเจ็บ
นี่อายุเจ็ดสิบสองแล้วนี่ฮะ คือแม่นายดำรงเนี่ยบอกว่า
สงสัยลูกชายเนี่ยจะถูกผีเข้าหรือเปล่า
เวลาลูกกินเหล้าเนี่ยเหมือนถูกผีเข้าคุณเขียนมาสอน

แต่แม่บอกว่าลูกชายเคยไปรับปากกับองค์ร่างทรง

ทีนี้พอลูกไม่เลิกดื่มเหล้าเนี่ยเลยเชื่อว่า
มันอาจจะมีอะไรเนี่ยมาทำให้ลูกเนี่ยเหมือนกับถูกผีเข้า
ไม่รับแล้วกูน่ะไม่ใช่ลูกพอมึงเป็นลูกเป็นเป็นลูกเป็นเต้ามึงทำไมไม่รับกูแค่หลานเองมันก็พูดแค่นั้นแหละ
จ้ะฉันก็นั่งอยู่บ้านฉันว่าเฮ้ยค่อยเฮ้ยนะก็ว่าอย่างนี้ อ่าไม่ใช่ผีเข้าหรอกแม่ ใช่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ผี

โอ้โหนี่ท่านผู้ชมฮะ
ลุงสุธีคนเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ

ยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ก็ลุงสุธีแกบอกอย่าแจ้งความนะ
ไม่เอาเรื่องเพราะเป็นหลานชายที่รักมากแกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก

เอาเรื่องเถอะก็ควรดำเนินการให้มันเป็นไปตามขั้นตอนไหมอะ

แม่ก็บอกผีเข้าลูกดื่มเหล้าแล้วผีเข้า
ค่ะมันก็ความเมามันไม่ใช่ผีอะไรที่ไหนเหตุ